คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างนะคะ

ทำไมวนเวียนอยู่แถวเวทีมิสแกนเหลือเกิน

ดิฉันได้คำตอบมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ ออกตัวแรงเชียร์แฟนสาว น้องเกรทกัญญารัตน์ค่ะ มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์
บอกเลยว่าสุดพลังเชียร์สุดพลังไปเลย ซึ่งทั้งคู่นะคบหาดูใจกันมาได้สักพักแล้วค่ะ งานเนี้ยหวาน จ้า
ดๆ เพราะพี่เอกนะเขาติวเข้มน้องเกรซนะทั้งเรื่องของการพูด การ ตอบคำถาม แถมยังกระซิบด้วยว่าทุ่มโหวตแบบรั อาอ๋อเห รอ อืม
โอ้โหงานนี้มงทองต้องลงหัวแล้วมั้งคะ
จริงเกือบเกือบไม่ทันอะเพราะว่ามาตอนแบบ

คือไลฟ์มาด้วยแล้วก็แบบขับรถมาด้วยอะไรเงี้ยสวยครับ อาระอารามมากแบบว่า เด่นมากนะครับ

เรื่องที่เราสามารถ ช่วยได้
ก็เรื่องของเรื่องของการเดาคำถาม

ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบเจ็ดก็ถือว่าสำเร็จแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเข้ารอบไม่เข้ารอบผมว่ามันเป็นกำไรชีวิตแล้วครับผม

สงสัยอยู่อย่างหนึ่งท่าทางสเปคคุณเอกเขาจะนางงามเนาะ
ชอบแบบทรงแบบนี้ เขาอวยเต็มที่มงทองต้องมา